สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเลข
เขาบอกว่าส่งผลทั้งกับตัวเองแล้วก็คนอื่นคนที่อยู่รอบข้าง
โดยเฉพาะคนในครอบครัวจะ สร้างความอบอุ่นได้อย่างไร อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลข
เป็นเรื่องของตัวเลขสำหรับคุณแม่บ้าน
สำหรับคุณแม่บ้านเออคุณแม่บ้านจะต้องดูตัวเลขอะไรให้
เองเนี่ยถูกใจคุณพ่อบ้าน งั้นเดี๋ยวผมไปคุยกับอาจารย์ปอเลยนะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้อาจารย์ปอมารออยู่แล้วนะคะเลขคลิกชีวิตค่ะ เอาละครับมาถึงช่วงเลขคลิกชีวิตกับอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตแล้ว

โอ้โหเมื่อกี้เกิดอยู่กับสองสอสองของผม
บอกว่าวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเลขของแม่บ้าน
โอ้โห คุณแม่บ้านนั่งปิดจอรอดูทันที
เช้าแบบนี้แม่บ้านดูกันเยอะนะอาจารย์

วันนี้ทำไมฮะแม่บ้านต้องมีเลขอะไรที่จะมาคลิกชีวิตของเราด้วยเหรอฮะ
แน่นอนค่ะ แม่บ้านต้องดูแลคนในครอบครัว
ไม่ ว่าจะเป็นสามีลูก หลานครับอืม
บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอยู่ร่วมกันด้วยนะคะ
คุณแม่บ้านทำหน้าที่หลักในการดูแลให้ความอบอุ่น ให้ความรัก ครับ
เลขเด็ดที่จะนำมาบอกวันนี้ก็คือ สองหกหก
ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยในเลขทีเด็ดแม่บ้าน

มัดใจสามีหรือคนในบ้านก็อยู่ที่การเจรจาพูดจากันแหละครับ
พูดยังไงให้มันสนุก พูดยังไงให้รู้เรื่อง
อาจารย์เขียนไว้เลยให้คุณแม่บ้านของเราเห็นชัดเลย
เมื่อกี้เริ่มที่ สองหกหกสอง นะคะ

ศิลปะดีทำอาหารเก่งสี่สอง

คนในบ้านติดอกติดใจก็เพราะเรื่องนี้แหละ

แล้วเรามาดูเลขคู่ต่อไปนะคะ
อันนี้เน้นไปทางสามีหลงรักนะคะ

ครับ เออ อารมณ์ดีก็ด้วยเลขเหล่านี้ล่ะค่ะ

เดี๋ยวคุณแม่บ้านบอกเอ๊ะทำไมบอกไม่หมด
นะคะ มาดู สามหกหกสาม นะคะ ครับ
เลขนี้เป็นเลขเสน่ห์ในแนวของการท้ารุย
ชอบนำกิจการต่างๆเข้ามาร่วมในครอบครัว
ทุก คน มีกิจกรรมร่วมกันคุยก็สนุก อืมครับ
และเขาสามารถที่จะไปเที่ยวกับสามีได้ทุกๆที่

เลขนี้เป็นเลขของความฉลาด
แม่บ้านต้องออกไปข้างนอกเหมือนกัน ครับ
แม่บ้านต้องรับรู้ข้อมูลข่าวสาร
เพื่อนำเรื่องราวต่างๆ มาคุยกับคนในบ้าน
ไม่ตกเทรนด์ อ่า

ตอนนี้ข้อดีเด่นมีเท่านี้ก่อน

อาจจะเลือกสักสองคู่ก็ได้ อ่าฮะ
มีเลขไหนที่แม่บ้านควรจะหลีกเลี่ยงบ้างไหมครับ

ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดในครอบครัวก็มาจากการทะเลาะเบาะแว้ง
บางทีคุณพ่อบ้านเข้าบ้านมาลูกเข้าบ้านมา
อยากจะมาปรึกษาหาลือแต่ปรากฏอ้าวบ่นซะแล้ว โอ้บ่นซะแล้ว

ส่วนมากบ่นจะเป็นเรื่องของบ่นเรื่องของคนอื่น
ไปฟังคนข้างบ้านมาไปสอดรู้สอดเห็นมา
เลขนั้นคือ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ

บางทีไม่มีเวลาดูแลคนในครอบครัวไปเมาส์แต่เรื่องคนอื่นก่อนนะคะ
แล้วที่ตามมาเลยชัดเลย
ถือได้ว่าเป็นแม่บ้านแนวผีเข้าผีออก
โอ้โหอารมณ์แปรปรวนเหรอถูก ต้องเลย

ไม่ควรจะมีนะคะ แล้วคู่ต่อไปเลยที่ไม่ควรจะมี
พูดจาขวานผ่าซากไม่เกรงใจใครเลย
แล้วก็ไม่เกรงใจสามีและไม่เกรงใจคนในบ้านด้วยเลย
พอเกิดอย่างนี้บ่อยทะเลาะกัน

เลขระเบิดอารมณ์ โหเยอะเลยวันนี้ให้เยอะเลย โอ้โห
หนึ่งสามสามหนึ่งคุณบุ๊คช่วยเขียนหน่อย
ครับอะไรต่อครับ สามเจ็ดเจ็ดสามครับ สามเจ็ดเจ็ดสาม
ค่ะถือว่าเป็นเลขระเบิดอารมณ์มีความกดดัน
ใส่ใครล่ะใส่คนในบ้าน อะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วตามมาด้วยเลขออกคำสั่งค่ะครับ

ระเบิดอารมณ์และบ้าอำนาจด้วยเลข
เลขสามเป็นเลขของการบ้าพลังอยู่แล้ว

อย่างนี้จะคุยกันรู้เรื่องไหมคนในบ้านใช่ไหมคะ?

เลขเหล่านี้จะคลิกชีวิตคุณแม่บ้านได้อย่างไรอาจารย์เน้นย้ำไว้ตรงนี้เลยครับ ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าการครองเรือนเนาะการมีชีวิตครอบครัวที่ดี ก็จำเป็นต้อง ครับ
มีความโอนอ่อนผ่อนตาม เรียนรู้ที่จะให้อภัย
เข้าถึงจิตใจคน และดูแลทุกคนในบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารการร่วมกิจกรรม นะคะครับ

เลขเหล่านี้จะพลิกชีวิตของคุณแม่บ้าน
ให้เป็นที่รักที่หลงของทั้งสามีลูก
แล้วก็คนในบ้านทุกคนครอบครัวก็อยู่

อาจารย์ มีของมาฝาก
เอออาจารย์มีของมาฝากอาจารย์โชว์ก่อน

แต่ว่าเล่มนี้พิเศษเพราะจะมีลายเซ็นอาจารย์ปอ

เดี๋ยวให้สอสองของผมเป็นคนตั้งกติกาดีกว่านะฮะ

เจอกันทุกเช้าแบบนี้ในวันจันทร์กับเลขคลิกชีวิต
ขอบคุณอาจารย์ครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ